กันจอมพลังคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะ
นะครับเรื่องของการลงทุนดูให้ดี
มันเตรียมพร้อมนะมันเตรียมพร้อมมันเอาเงินคุณไปปั๊บนะ
กลุ่มนี้ถูกหลอกให้ลงทุน ทำฟาร์มเห็ดครับ
ไม่ได้ครับไม่มีใครได้เลย
บริษัทดังกล่าวสร้างภาพให้ดูน่าเชื่อถือแอบอ้างยังไงบ้าง
รู้จักคนใหญ่คนโตโอ้โหเรามีระดับนายพลนะ เป็นที่ปรึกษาอืม
มีระดับรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษา

พวกเรามีสื่อมวลชนกับตำรวจอยู่ในมือ

มูลค่าความเสียหายกว่าสองร้อยล้านบาทครับคุณผู้ชม
เธอติดตามมาตลอดสนใจตัวเองสนใจ
พบว่าธุรกิจเฮ้ยมันเติบมันโตนะครับ
มีการกล่าวอ้างคนมีชื่อเสียง

สามีบอกโอ๊ยเธออย่านะอย่านะ

พันห้าร้อยหกสิบสี่ สามีเธอเสียชีวิตครับ

คราวนี้อยากจะแม่อยากให้เงินมันงอกเงย

แต่ไม่เคยได้รับเงินปันผลตามที่โฆษณาไว้เลย

ประมาณนี้นานค่ะ

มาณกันยาหนูก็พักทำใจพักหนึ่งก็ตอนนั้นเพิ่งคลอด
สองเดือนครึ่งมันก็ไม่มีงานทำช่วงโควิดหนูก็เลยอะเอาเอาว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ

แล้วก็รอระหว่างรอแล้วก็เพิ่งมาเกิดเรื่องแล้วก็มันไม่มีทางออกจริงๆค่ะเพราะว่ามัน

ไม่ได้ทำงานด้วยด้วยที่ลูก

พันตำรวจเอกสถาพรรอดโพทองครับ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีระบุว่า
คดีนี้มีผู้เสียหายนะครับเข้าแจ้งความแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด คนนะครับ
ความเสียหายกว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
ครับเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นกลุ่มผู้กระทำความผิดมีสามคนที่ผมบอกไง
คุณผู้ชมไม่ทันมันหรอกครับแอบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
ตั้งแต่ปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจบอกว่ามันเตรียมการกันอย่างดี ค่ะ
โยกย้ายเงินฟอกเงินจนเหลือเงินอยู่ในประเทศไทยเนี่ยแค่เล็กน้อย
แค่เล็กน้อยนะครับตำรวจยังไงก็ตามตำรวจจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ขอเวลาสักระยะเชื่อว่าขบวนการนี้มีหลายคน
เดี๋ยวจะเร่งจับตัวไอ้คนที่ยังอยู่มาดำเนินคดี
อัตราโทษคดีช่อกงประชาชนในจำคุกไม่น้อยกว่าสิบปี
ครับ เนี่ยค่ะแล้วโฆษณาที่อยู่ในโลกออนไลน์แบบที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้

การชวนลงทุนในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือดูจากหน้าโปรไฟล์มันก็ดูน่าเชื่อถือแล้วดูทำมานานแล้ว
อ่านี่เบื้องหลังมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดมันหลอกลงทุนเป็นฟาร์มเห็ดแล้วนะ
มันจะเป็นอะไรต่อไปต้องรู้เท่าทันกันนะครับ